เชิญคุณสองคนไปรำมาที่ลานจอดรถไป ครับผม

มการเจ้าขาโปรดเมตตารัญญาสักหน่อย

รัญญาตัวน้อยๆ เมตตาหน่อยนะคะนะคะ
จ๊ะจ๊ะ
ร้องได้ยกกำลังซ่า
ตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุดเหวียง

คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบ
จะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับคนร้องเพราะเท่านั้น

ในยกที่ห้าของการพบกันระหว่าง
ทีมกระต่ายซ่าจากจังหวัดจันทบุรี
ที่มาสู้เพื่อศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็ง
โรงพยาบาลพระปกเก้ากับทีมลูกหมูสามตัว

ที่มาสู้เพื่อสถานสงเคราะห์เด็กกำพระ
ศูนย์ซินาปิสบ้านลอเรนโซจังหวัดชลบุรี
การแข่งขันยกที่ห้าผ่านไปครึ่งทางแล้ว

รัญญาทีมลูกหมูสามตัว

แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เมื่อน้องรัญญาวิ่งกลับมาหาพี่แซค
หรือว่าปวดท้องแบบน้องปันปัน
ต้องมาติดตามชมกันต่อเลยครับ

นิ่ง เฮ้ยอยู่นี่ ไปเร็วๆลูกไปเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันไปแล้วครับไปเลย สู้ๆ
ตอนนี้นะครับทีมลูกหมูสามตัวพร้อมแล้ว
ใครจะมาเป็นตัวแทนของลูกหมูสามตัวเชิญบนเวทีเลยครับ

สอนหนูลูก ฝึกนานไหม คุณครูค่ะคุณครู ก็นานอยู่ค่ะ
เรียกอะไรลูกโชว์เมื่อสักครู่นี้ ดูเป็น ไหนะไม่ใช่หม้อแม่นาคนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะได้ยินเสียงงูเห่า คุณตาครับ ไม่ใช่เสียงงูเห่า
เสียงน้องรัญญา อ๋อ ไม่รำสวยมากแล้วก็เล่นหูเล่นตาเล่นอะไรแบบว่าเหมือนมืออาชีพเลยอะ เอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่นางรำ

ไหมลูก โอ้ เก่ง เก่งถ้าไม่ เป็นเดือนนะ เก่ง คือคือ ไม่ถึงเดือน ค่ะ โอ้ย เก่งแล้ว ลูก

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยการที่เราร้องเพลงแล้วเราอยู่กับจังหวะดนตรีเนี่ยบางทีเต้นคล่อมจังหวะก็มีนะเต้นไม่เข้าจังหวะก็
จังหวะตะโพนจังหวะฉิ่งที่ลงมาเนี่ยนะครับ
และเครื่องเครื่องดนตรีของอีสานเนี่ย
ก็บางทีเนี่ยเราต้องฟังกันจับอยู่สักระยะหนึ่งเหมือนกัน
ถ้ามันไม่ใช่เครื่องดนตรีที่เราฟังจนคุ้นเคย

รัญญามีมีซ้อมหลายคนไหม
หรือว่าหนูไปซ้อมโดดเลยคนเดียว

หนูคิดว่ามันไม่ใช่มันไม่เข้ากับหนู

หนูชอบแบบนี้ใช่ไหมคะมันสนุกใช่ไหมคะ

แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุนใช่ไหมลูก

คือหนูไปบอกกับพ่อแม่เลยเหรอว่าหนูอยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยเหรอลูก ใช่
จริงนะคุณพ่อคุณแม่คือลูกอยากได้วิชาความรู้อะไรเนี่ย
คือพยายามให้คือแบบป้อนวิชาคือไม่กักลูกเลย
คือ ลูกอยาก ใช่ ครับ เขาก็จะดูเหมือนกันว่าลูกจะไปทางไหนได้ ลูกชอบอะไรก็ก็ตามใจ ลูกอืม
เอาบางทีไม่แน่หรอกนะเขาสวยมากเลยนะ
โครงหน้าเขาไม่แน่เผื่อว่าได้ไปเล่นหนังเล่นละครนะครับ
มันมีการที่จะต้องไปใช้ในการแสดงอย่างนี้
รัญญาถือว่าเก่งมาก
พอที่จะสอนคณะกรรมการเราให้เสิร์งหายได้ไหมลูก
ได้ ผู้ชายลำได้ไหมไห

โปรงลางไงเขาก็ตีหายอะไรอย่างนี้

ได้ใช่ไหมลูกเอามาพร้อมกันเลยดีกว่าพวกเรามา เอาพร้อม

จะให้น้องรัญญาสอนให้

คือถ้าจะเป็นนางคือถ้าถ้าจะเป็นนางไหได้จริงๆต้อง

ใช่ใช่ถึงจะเป็น นางไหได้ ของวงโปงลางครับ มาอีกแล้ว อะไร

น้อยอยู่นี่ ผมว่าเอาไหน้อยครับ มีคนเห็นไหผมไหมครับ

ไหไหมครับ อุ้ยนี่

ไปเชิญคุณสองคนไปรำมาที่ลานจอดรถไป

เพราะที่ลานจอดรถก็เพิ่งไล่เข้ามานะครับ

นักเรียนไม่ไหวเลยอรัญญา ยาก ยากยาก

แก่แล้วอะไรก็ว่ายากไปหมดแล้วครับ

แต่แต่แต่แต่แต่

อ่าอ่า อ่า ใกล้แล้วใกล้แล้วได้เลยค่ะอย่างนั้นเลยค่ะ ใช่ค่ะอย่าง นั้นค่ะ
จะดูสิเนี่ยลำถูกแล้วเนี่ย

สวย นั่น เอาไปไหนอะ

ไหวแล้วครับ เอาละครับขอบคุณคณะกรรมการมากสนุกกันพอหอมปากหอมคอขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อยากจะบอกว่ารัญญาลำ
สวยนะ แต่พี่ตั๊กอะเหมือนกายอืม
ภาพบำบัดเลยอะ นั่นนั่นนั่น
ย่าลำสวยแล้วแต่ย่าเขาลำไม่สวยเอง

สั่งหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาไหมแต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอ
เต้นสุดคำรำสุดแขนจริง

จิตวิญญาณความเป็นศิลปินมาสูงมากนะครับ
ที่สำคัญเหมือนลืมการแข่งขันไปเลย

เหมือนมาดูคอนเสิร์ตเด็กอย่างนี้
โอ้โห ก่อนจะร้องแข่ง
น้องรัญญาโชว์ลีลาเซิงไห
จนกรรมการม่วนซื่นกันทั่วหน้าขนาดนี้

ต้องติดตามชมกันครับ

ไงง่องค่ะ อ่า

ถึงว่าสิมาแบบนางหายมาเลย

เพราะว่าเราได้เห็นศักยภาพของรัญญาแล้วนะ

หลายหลายตอน ใช่ค่ะ ทั้งเพลงเลยค่ะ มันจะสับสับสับสับสับ ใจเลยนะ

แววตาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าทำออกมาจากใจแล้วทำด้วยความสุขนะ
ความสุขนี่แหละลูกจะส่งต่อให้กับผู้ฟัง
เพลงนี้ถ้าสมมุติว่าเต็มร้อยเราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
ก็ต้องลอยค่ะ

เพราะว่ารัญญาอยากนำเงินไปช่วยพี่ที่ศูนย์
เพราะวันที่เขาไปเขาเข้าไปเล่นกับพี่แบบมีความสุขมาก
แล้วเขาก็พูดกับพี่บอกว่ารอหน่อยนะเดี๋ยวย่ากับพี่ฟาดินจะเอาเงินมาให้
ฟาดินกับรัญญาเข้าไปเล่นกับเขา โดยที่ยังไม่รู้นะว่าเขาติดติดเชื้ออะไร
แล้วเราก็อธิบายว่าเนี่ยเชื้อนี้มันเป็นอย่างนี้นะ เขาบอกแม่เชื่อแค่เนี้ย อืม
มันไม่ทำให้แบบทำลายความเป็นเพื่อนของย่ากับเพื่อนๆที่ศูนย์ได้หรอก
แล้วเขาแบบมุ่งมั่นตั้งใจกับฟาดินมากปีใหม่ไม่ไปไหนกันเลย
ซ้อมอย่างหนักหน่วงเพราะอยากได้เงินแบบไปช่วยศูนย์
นี่เป็นการทำประโยชน์ใหญ่ที่สุดในชีวิตเขา
เพราะฉะนั้นแม่อยากบอกว่ารัญญารัญญาแบบแพ้ไม่เป็นไรนะ
และเนี่ยทำให้มีความสุข โอเคไหม

แม่กับป๊าเป็นกำลังใจให้ โอเคค่ะ
ขอบคุณกำลังใจดีๆครับ

กับเรามาทุกวันแล้วลูกเอ้ย เออ เอารัญญามาแล้วเราให้กำลังใจ

มาพบกับบทเพลงสนุกจากน้องรัญญาในทีมลูกหมูสามตัว
กับบทเพลงไงง่องครับ

เก็บหมดเลยทุกเม็ดเลย โอ้โห แม่คุณแม่

ไหมลูกสุดเลยใช่ไหมแต่แม่
หนูสุดกว่าๆลูก คุณแม่

เลยโอ้โหเดี๋ยวตอนหมุนตัว

คือเหมือนนักร้องมืออาชีพ
เหมือนมีความตั้งใจ

คุณเอ้ย วิญญาณผู้ใหญ่
มาเข้าสิงหนูเหรอลูก ตั๊กแตนตั๊กแตนมามาสิง

เหรอลูกองค์ตั๊กกะแตนมาลงหนูเหรอลูก ทีม

ย่าทำได้ดีไหมครับ จะทำได้ กี่คะแนนครับ เอาโหยมั่นใจ ดี มาก ค่ะน้อง ทำได้ สามสิบเต็ม ดี มาก

อยากจะขอความเมตตาจากกรรมการยังไงเชิญเลยลูก
รมการเจ้าขาโปรดเมตตารัญญาสักหน่อย

รัญญาตัวน้อยๆ เมตตาหน่อยนะคะ

เต้นสุดคำรำสุดแขนจริงๆอย่างที่โบราณกล่าวนะคะ

ต้องขอชื่นชมน้องรัญญาเองที่ทำได้
แล้วก็ชื่นชมคุณครูที่สอน
ชื่นชมคุณพ่อคุณแม่ที่ส่งเสริมสนับสนุนนะคะ
คือนี่คือเพชรเม็ดงามเลย
ต้องเจรนัยกันต่อไปยังมีเล็กน้อย
แต่ถือว่าเก่งสุดแล้วอะ
ในเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ

อาจจะยังสับคำไม่คมพอเท่านั้น

เราต้องฝึกฝนอย่าหยุดพัฒนานะคะ

ชื่นชมค่ะ ขอบคุณพี่ฝนครับ

โอ้ยม่วนแฮงม่วนหลาย

โอ้โห ถ้าแถวอีสานพูดนี่คือบ่งึดบ่ งึดเล่ ย ใช
คือไม่แคร์ไม่สนไม่งอ

มันต้องออกเสียงแบบนี้ใช่ไหมต้องออกเสียงใช่
ที่น้องเขาร้องเขาก็มีสำเนียงแบบ
ออกมาด้วยครับ คุณเน้นนะคุณเน้น ตรึมตรึมตรึมหน่อยพี่เน้นตรึม
ตรึมตรึมมอนให้มันลืม ลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงงงบ่สนหัวปอดผู้ใด

เงาเงาเงา
น้องยังเด็กน้องจัดลูกป่าเป็นป้าตั๊กทำให้น้องดูหน่อยครับ

เสียงยาวถูกแล้วแต่หนูไม่ต้องทำอย่างนี้ ตามป้านะลูก คืออย่างนี้มันโอ้ย ไม่ ไม่ไม่ต้องทำปากลูก คือ ยาว นั่น แหละ คือไม่ต้อง ไม่ต้องอย่างนี้ตามตามป้านะลูกไหนพี่พี่พี่เพลิร์นสอนน้องซิ เงาเฉย ๆ อ่า ถูก ถูก เงา เออ อันนี้เลยลูก

มากนะครับที่สำคัญเหมือนลืมการแข่งขัน

เพื่อแจ้งเกิดในวงการบันเทิงเกิดคือ born to be เลยอะลูกหนูเกิด

จริง ๆ นะ รูปลักษณ์คุณสมบัติอะไรทุกอย่างของลูกอะไรอย่าง
คือใช่เลยร้องเล่นนะคะเต้นลำอะไรทุกอย่าง

รัญญาทำได้ครบทำได้หมดทุกอย่างเลย
ภูมิใจในตัวเองและฝึกฝน
คนจะเก่งนะลูกนะพรสวรรค์อย่างเดียวไม่ได้ลูก
ต้องมีความฝึกฝนต้องหมั่นซ้อมฝึกซ้อมเนี่ยทุ่มเท

สัญญาสิลูกว่าจะฝึกซ้อมให้หนักเลย
จะได้เป็นคนเก่งนะลูกนะจ้าลูก
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ

น้องเดินก็เป็นแดนเดินทองออกหน้านี้ผมขาดข่าวยาวอัดลา

หญิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนเอ่ยพร้อมบอกค่ะ

สิบห้า ยาว

ละเอียดการร้องครบทุกเม็ดแบบนี้

ต้องมาลุ้นกันครับ

ขึ้นมาสู่บนเวทีแห่งนี้ด้วยครับ
ไป

เป็นไงเห็นผลงานของน้องทั้งสองคนไปแล้ววันนี้

ก่อนอื่นเลยผมต้องขอชื่นชมนะครับผม
ลูกชายผมนะครับ ปันนะครับผม

แล้วก็รัญญาครับผม
ถึงแม้จะเขาไม่ใช่คนอีสานนะครับ
แม้แต่คนอีสานบางคนเขาก็ยังร้องไม่ได้
ครับเพราะว่ามันมันยากครับผม
เป็นสำเนียงที่ว่า เวลาที่ร้องมันก็ต้องบางคำมันต้อง

แต่ก็แดงแดงทองออกหน้านี้กบขาดข่าวย

น้องรัญญาแล้วก็น้อง ปังปันครับผม ปันปันอืม
รัญญาทำไปเมื่อสักครู่นี้จะถูกใจคณะกรรมการมากน้อยเท่าไร
ตอนนี้คณะกรรมการนะครับท่านมีคะแนนอยู่ในมือคนละสิบคะแนน
คะแนนเต็มของเพลงเพลงนี้คือสามสิบคะแนนปันร้องไปทำไปได้ยี่สิบเจ็ดคะแนน
เพราะฉะนั้นคะแนนของน้องรัญญาถ้าได้ยี่สิบเจ็ดคะแนนนั่นหมายถึงเสมอกัน
แต่ถ้าได้มากกว่าปันทีมของลูกหมูสามตัวจะเป็นฝ่ายชนะ
แต่ถ้าน้อยกว่ายี่สิบเจ็ดคะแนนนั่นหมายถึงว่าต้องยกผลประโยชน์ให้กับทีมของน้องปัน
และคณะกรรมการทั้งสามท่านจะให้คะแนนน้องรัญญา กี่คะแนนครับ
คะแนนของน้องรัญญาคือ ยี่สิบแปดคะแนนครับ
เพราะฉะนั้นทีมลูกหมูสามตัวเป็นฝ่ายชนะครับ
ในยกที่ห้านี้ทีมลูกหมูสามตัวได้ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดจำนวน ห้าพัน บาทยินดีด้วยครับ
คะแนนทั้งหมดที่สะสมอยู่ในตอนนี้นะครับลูกหมูสามตัวมีคะแนนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คะแนน
และทีมกระต่ายซ่ามีคะแนนทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสามคะแนน
ห่างกันอีกคะแนนเดียวเท่านั้นเอง แต้มเดียวแต้มเดียว
ทั้งหมดห้าศูนย์เด็กๆเป็นฝ่ายได้ชัยชนะแล้วครับตอนนี้

ก็ขอบคุณน้องฟาริสนะคะ
ที่ได้ชวนเพื่อนๆมาทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ว่าได้ทำเต็มที่แล้ว

เป็นตัวแทนที่ดีที่สุดที่จะให้กำลังใจเด็กน้อยนะครับ
เพราะว่าเขาทำสุดความสามารถเลยในวันนี้
สุดตัวเลยแล้วก็ทำดีมากด้วย

จริงๆก็ขอขอบคุณทุกๆคนเนาะ
ที่ว่าในวันเนี้ยมาทำเพื่อส่วนรวม

ผลแพ้ชนะเนี่ย เอ่อ ไม่สำคัญ
สำคัญที่สุดคือวันนี้เราทำเต็มที่หรือยัง
และสิ่งที่สำคัญที่สุดเราทำเพื่อใคร

สรุปง่ายก็คือเด็กทั้งสองทีมนะครับ

มาทำเพื่อสังคมมาทำเพื่อส่วนรวม

เพราะฉะนั้นยังมีการแข่งขันกันอีก

ในยกหน้ายกที่หกติดตามชมด้วยนะครับ น้องรัญญาตัวแทนทีมลูกหมูสามตัวทำคะแนนได้สูงถึงยี่สิบแปดคะแนน
ทำให้ตอนนี้ทีมลูกหมูสามตัวมีคะแนนแซงทีมกระต่ายซ่าได้สำเร็จ
ไปด้วยคะแนนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสามคะแนนเฉือนไปแค่คะแนนเดียว
ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกนี้จึงเป็นของศูนย์ซินาปิสบ้านลอเรนโซ
รวมแล้วทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ
ครับผมสำหรับคะแนนตอนนี้นะครับรัญญาก็เฉือนคะแนนของปันปันไปแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเองนะครับ
รัญญาครับ มีอะไรอยากจะบอกปันปันไหมครับ?
ก็แมตช์ต่อไปทำให้ดีที่สุดนะทำให้สุดตัวไปเลยสู้ๆเราชมอยู่ทุกครั้งเลยจ้า
นี่นี่ได้เลย
โอ้โห การแข่งขันสูสีเข้มข้นมาตลอดห้ายกยังเหลือการแข่งขันอีกหกยก
ระหว่างทีมลูกหมูสามตัวและทีมกระต่ายซ่ามาเอาใจช่วยเด็กๆกันต่อไป
ในการแข่งขันยกที่หกในร้องได้ยกกำลังซ่า
จำได้ไหมว่านอนในห้องเก็บศพนอนประมาณกี่เดือนลูก
ประมาณเกือบครึ่งปีได้ครับ
หนูเคยเล่นกับผีด้วย
พอแม่ลงมาแม่ก็เห็นแค่หนูคนเดียวแล้วก็เห็นของเล่นลอยได้

ผมเคยเจอผมไปโรงแรมครับทางภาคเหนือ
เอ้ยเดี๋ยวนะเรื่องผีไว้ก่อนไปโรงแรมทำไมโรงแรมอะ
เชฟปะปะปะปะปะไม่ละไม่

รีบมาสู่ขอ เพราะเพียงละเดียวเท่านั้นแหละคุณ